แต่คราวนี้โจรแสบย่องขโมย
หม้อแบตเตอรี่รถบัสโดยสาร
คันรวดหม้อใหญ่เอาไปหมดเลยนะฮะ

จอดรถตรงนี้มานานกว่าสี่สิบปีแล้ว
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยนะครับ

อยู่ริมถนนสายเอเชียอำเภอเมืองพัทธลุง
มีนายธีรยุทธ์พรมนวลอายุ สี่สิบสอง ปี
เจ้าของบริษัทนำเที่ยวพรมนวลทัวร์
ยืนรอให้การกับตำรวจอยู่นะครับ

เอ๊ะทำไมสตาร์ทไม่ติด

ไปเปิดห้องเก็บหม้อแบตเตอรี่
ปรากฏว่าแบตไม่หมด

หมดไปจากรถแล้ว

แต่ลูกมันหายไปเลยนะฮะหายไปสองลูกเลยนะฮะ
เมื่อไปดูรถอีกคันที่จอดใกล้กัน
ก็พบว่าหายไปสองลูกเช่นเดียวกัน

ที่ถูกโจรขโมยไปมูลค่ากว่า สองหมื่น บาท
ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

เป็นประจำนานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว

ก็เลยชะล่าใจไม่ล็อกกุญแจห้องเครื่อง

ระมัดระวังดูแลทรัพย์สินให้ดีกว่าที่ผ่านมา
ทางตำรวจก็คาดว่าคนร้ายเข้ามาก่อเหตุในช่วงกลางดึกครับ

เนื่องจากแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งลูกหนึ่ง
มีน้ำหนักประมาณห้าสิบกิโลกรัมนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคน
พร้อมจะเร่งติดตามตัวหัวขโมยมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
ทั้งสี่ลูกมั้งน่าจะมีน้ำหนักประมาณห้าสิบกิโลกรัม
เนี่ยนะฮะ สองหมื่นกว่าบาทนะ